ดูน้องใบตองก็ว่าแปลกแล้ว

นี่จะพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
ถูกต้องเลยค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปปักหมุดกันเลยนะคะ

แห่งใหม่ที่ค้นพบก็คือกะโป่ง

เพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะ
ก็พากันไปชมความสวยงามตามธรรมชาติ
อยู่ในพื้นที่หมู่สามอำเภอกระโปรงจังหวัดพังงาค่ะ
นี่ไงคุณเป็นยังไงบ้างคะ

เราได้ลงมาสัมผัสใกล้ชิดเลยนะคะ
คือสถานที่แห่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการทำเหมืองแร่ในสมัยก่อน
มีการขุดหาแร่ดีบุกในระบบเหมืองฉีด
ก็ทำให้มีกองทรายอยู่จำนวนมาก
พอเวลาผ่านพ้นไปถูกน้ำกัดซะก็มีการยุบตัว
เกิดการพังทลายของหน้าดินตามธรรมชาติ
ก็เลยกลายเป็นรูปร่างหน้าตาแปลกแบบนี้ค่ะ
ซึ่งคุณชนะรู้ไหมว่าพื้นที่นี่เยอะมากนะ
รวมกันกว่าห้าสิบไร่
รวมเนี่ยนะคะก็จะมีลักษณะเหมือนภูเขาสูงต่ำไม่เท่ากัน
เป็นทางเดินเล็กลัดเลาะไต่ขึ้นไปตามสรรเขา
นักท่องเที่ยวก็เลยชื่นชอบนะคะที่จะมาเที่ยวชมธรรมชาติแบบนี้
ถ้าใครขึ้นไปบนยอดเขามองลงมาแล้วเนี่ยนะคะ
เป็นภาพที่สวยงามแปลกตาค่ะ
เรียกว่าใครไปเนี่ยต้องอดใจไม่ไหวแชะภาพกลับมาแน่นอนนะคะ

แล้วก็อยู่นั่นเลยไม่ต้องมา
คุณโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนต้องบอกอย่างนี้
พอฝนตกลงมาบางทีเมฆหมอกมันลอยต่ำใช่ไหมคะคุณ
มันก็จะได้ภาพที่สวยงามอีกแบบนึง
คือมันจะตัดกับทิวเขากับต้นไม้เขียวขจี
คุณผู้ชมก็จะเห็นความอุดมสมบูรณ์แบบนี้
ของต้นไม้น้อยใหญ่มีเฟิร์นป่ามีต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง
พันไม้นานาชนิดเหมาะมากสำหรับคนรักธรรมชาตินะคะ

ขับจากตัวอำเภอกระโปรงเนี่ย
ไปทางตะกัวป่าประมาณสิบห้ากิโลเมตรเท่านั้น

คุณผู้ชมไปให้ถูกเส้นทางนะไม่ถูกในลงนะ

มีป้ายบอกชัดเจนเลยค่ะว่า

ใน จี พี เอส ไง ถูก